ดูเหตุการณ์ที่นราธิวาสนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมามีคนร้าย
คาดว่าเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบไปดักซุ่มยิงทหารนาวิกโยธิน
ค่ายจุลาพรนับสิบนัดนะฮะแต่ว่ารอดตายมาอย่างหุดหวิดครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนนี้นะฮะ
คนร้ายใช้ปืนไม่ทราบชนิดแล้วก็ไม่ทราบขนาดไปดักซุ่มยิ
พันธาเอกเสริมสีแดงนะครับเป็นหัวหน้าชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษสังกัดพันปืน
ค่ายจุลาพรบาดเจ็บที่บริเวณใบหูด้านซ้าย
ขณะที่นั่งอยู่ในกระบะอีซูซุนะครับที่เกิดเหตุบริเวณพงหญ้ามรกทึบ
ซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายใช้ปืนนั้นดักซุ่มยิงมีร่องรอยเท้าเหยียบย่ำเป็นวงกว้าง
ก็ไปตรวจสอบนะฮะไปพบลูกปลายกระสุนปืน
ตกอยู่ที่บริเวณพื้นที่บริเวณทางเท้าของบ้านพักสี่ลูกด้วยกัน
โดยไม่พบปลอกกระสุนปืนซึ่งคาดว่าคนร้ายได้เก็บปลอกกระสุนปืนไปก่อนที่จะหลบหนี
ส่วนกระบะของพันธาเอกเสริมเนี่ยมีร่องรอยคล้ายกับถูกกระสุนปืนลูกซองเป็นรูพลุนครับ
ที่บริเวณกระจกหน้าแล้วก็ฝากระโปรงข้างหน้ารถนะฮะรวมทั้งหมดเนี่ย
กว่ายี่สิบรูก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
จากการสอบสวนก่อนเกิดเหตุคาดว่าพันธาเอกเสริมนั้นได้ขับกระบะมา
ไปพบนายมรอมือลีสามะครับซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันที่บ้านหลังดังกล่าว
เพื่อไปทานอาหารกันกับเพื่อนบ้านอีกสิบกว่าคนนะฮะเมื่อเสร็จแล้วก็ขอตัวกลับมาที่ค่ายครับ
ระหว่างทางกำลังถอยรถกระบะเพื่อตั้งลำขับขึ้นเนินไป
มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนไปดักซุ่มยิงอยู่ที่บริเวณพงหญ้ารกทึบข้างทาง
ที่ด้านซ้ายมือของบ้านหลังนี้คนร้ายใช้ปืนลูกซองยิงออกมาใส่กระบะ
ซึ่งพันธาเอกเสริมนั่งอยู่ก็หลายสิบนัดเหมือนกันนะครับ
จนถูกกระสุนปืนที่บริเวณใบหูด้านซ้ายแล้วก็เป็นแผลนะครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนกันคนร้ายทราบว่าในบ้านมีคนอยู่จำนวนมากจึงวิ่งหลบหนีไปนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้มีการติดตามเข้าไปยิงซ้ำแล้วก็อาศัยความมืดหลบหนีไปได้
ก่อนที่นายมรอมือลีนั้นได้ขับกระบะของพันธาเอกเสริม
นำตัวพันธาเอกเสริมไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบาเจาะอย่างเร่งด่วนนะครับ
ทางด้านของผู้บังคับบัญชาเปิดเผยว่าพันธาเอกเสริมนั้นถูกคนร้ายดักซุ่มยิงมาแล้วหนึ่งครั้ง
ในช่วงนั้นพันธาเอกเสริมทำหน้าที่เป็นฝ่ายการข่าว
โดยคดีสรุปเป็นเรื่องของความมั่นคง
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเบื้องต้นคาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดีและก่อความไม่สงบ
ซึ่งพันธเอกเสริมจะเดินทางไปที่บ้านจุดเกิดเหตุบ่อยครั้ง
คนร้ายอาจจะมีการติดตามพฤติกรรมมาก่อน
พอทราบแน่ชัดว่าจะมาที่นี่ก็ไปดักซุ่มยิงเหมือนมีการวางแผนไว้ก่อนนะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็ติดตามคนร้ายดำเนินคดีให้ได้ต่อไปนะครับ